เรามาดูปฏิบัติการของการจับกลุ่มแก๊งเครือข่ายไซสนะกันหน่อยนะฮะ
ใช่ค่ะในเครือข่ายของไซสนะนี่เขาต้องมีหลายกลุ่ม
ตำรวจก็จับตาดูทุกกลุ่มเลยนะคะ
กลุ่มนี้เป็นกลุ่มล่าสุดที่ตำรวจจับกลุ่มได้
เพราะว่าเขามีความเคลื่อนไหวช่วงแรกนี่เคลื่อนไหวอยู่ที่บริเวณชายแดนไทยลาวก็คือช่วงจังหวัดหนองคายนะคะ

พบว่านำยาเสพติดในเคลื่อนมาที่จังหวัดชายภูมิ
เคลื่อนมาที่จังหวัดนครราชศรีมา
และเข้าพื้นที่ส่วนกลางของประเทศก็คือที่ลบบุรีนะคะ
ตำรวจก็เลยปฏิบัติการไล่ล่ากระทึกกลางถนนเลยนะคะ
เป็นการจับกลุ่มระยะทางที่ใช้เนี่ยสี่สิบกิโลเมตรกว่าจะจับได้
แต่ว่าสุดท้ายก็ไปยิงยางนะคะ
รถคันที่ขนยาเสพติดมาจนสุดท้ายก็ต้องยอมจำนวน

ไปไม่รอดนะคะก็ถูกตำรวจจับกลุ่มไว้ได้ค่ะ
ไปไม่ได้แล้ว ไปไม่ได้แล้วไป

หน้า มาหน้าเลย เบรกไว้ก่อนเบรกไว้ก่อน ไป
ยิงไป ระวังคน

อ๋อคน เฮ้ยดูข้างหน้ามึงดิ คน

ไป ยิงนะ เอาเอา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
ยิงยางหน้าไป ยิงยางหน้าไป ลง ลง ยิงตาย ลง ยิงนะ นอนลงนอนลง เอาลงไป
คุณผู้ชมครับที่ได้เห็นเป็นคลิปนะฮะที่เจ้าหน้าที่ชุดปฏิบัติการปราบปรามยาเสพติดนะครับเข้าจับกลุ่มกลุ่มคนร้ายนะครับ
โดยมีรถเจ้าหน้าที่สองคันไล่ตามรถกระบะของกลุ่มคนร้ายอย่างใกล้ชิดนะครับ
เพราะว่ามีการสืบทราบว่า กลุ่มคนร้ายเป็นบุคคลเป้าหมายที่เดินทางมาจากพื้นที่เสี่ยงบริเวณตามแนวชายแดนบริมแม่น้ำโขงอำเภอสังคมจังหวัดหนองคาย
เพื่อเข้ามายังตอนในของประเทศ แล้วก็ใช้เส้นทางหลบเลี่ยงด่านตรวจยาเสพติดสีคิ้ว นครราชสีมาออกไปชัยภูมิเข้าสู่จังหวัดลพบุรีนะครับ
แล้วก็มีรถนำยาเสพติดใส่รถอีกคันเพื่อมุ่งสู่จังหวัดสามจังหวัดชายแดนภาคใต้
ชุดปฏิบัติการเฝ้าติดตามจนกระทั่งมาพบรถต้องสงสัยและมีปฏิบัติการไล่ล่าอย่างที่คุณผู้ชมได้เห็นเมื่อสักครู่นี้นะครับ
โดยรถเจ้าหน้าที่สองคันไล่ตามอย่างกระชั้นชิดซึ่งคนร้ายไหวตัวทันก่อนจะชนรถเจ้าหน้าที่เพื่อเปิดทางหนี
เจ้าหน้าที่จึงต้องติดตามและยิงสกัดคุณ ใช้ระยะทางกว่า สี่สิบ กิโลเมตรจนสามารถ ยิงล้อหน้าด้านขวาของรถคนร้ายจนยางแตกและไม่สามารถขับต่อไปได้อีก นะครับค่ะ อืม อืม
จึงเข้าจับกลุ่มในที่สุด
ใช่ค่ะ ซึ่งปฏิบัติการของตำรวจปราบปรามยาเสพติดครั้งนี้เกิดขึ้นบนถนนในอำเภอพัฒนานิคมจังหวัดลพบุรี สามารถจับกุมตัวได้ก็คือนายวัชรพลนาคเสนนะคะ
พร้อมพวกอีกห้าคนในจำนวนนี้เป็นชาวลาวสองคนนะคะ
ส่วนของกลางที่ได้คือกัญชาแห้งอัดแท่งเขาบอกเป็นกัญชาอย่างดีมีราคาแพงห้าร้อยกิโลกรัม
และพบความเชื่อมโยงกับเครือข่ายของนายไซสนะแก้วพิมพาชาวลาวผู้ต้องหาคดีค้ายาเสพติดรายใหญ่ด้วย
เจ้าหน้าที่ก็ตกใจนะฮะว่ามีอดีตนักกีฬาเข้าไปผัวพันด้วยนะครับ
ส่วนผู้ต้องหารายอื่นๆก็ มีทั้งนายคมสัน ชัยโสมนะฮะอายุยี่สิบสอง ปีนะครับยิง แต่ต่อไปนี่ค่ะ
นางไพรวันอรกุลอายุ สามสิบเก้า ปี นายพุทธ สาชัยวงศาอายุ สามสิบเก้า ปีเป็นชาวลาว
แล้วก็นางหวายคำสุวรรณทองอายุ ยี่สิบเจ็ด ปีเป็นชาวลาวด้วยเช่นเดียวกันนะครับ
รวมทั้งหมด ห้า คน แต่สิ่งที่เจ้าหน้าที่เนี่ยตะลึงก็คือการตรวจพบครั้งนี้
ไปพบกัญชาอัดแท่ง ใช่ค่ะ แล้วก็มีกัญชาแบบผง
เพราะธรรมดากัญชาจะเป็นแบบใบอบแห้งใช่ไหม
แต่คราวนี้มีกัญชาแบบผง

ง่ายยิ่งขึ้นมีราคาแพงยิ่งขึ้นนะครับ

เป็นราคาที่สูงกว่าราคากัญชาอัดแท่งนะครับ
แล้วก็ในทางการแพทย์รักษามะเร็งได้

เชื่อว่าน่าจะเป็นการนำส่งต่อไปยังภาคใต้ของประเทศไทย